บอกเลยช่วงนี้ส่งกำลังใจให้เยอะเพราะอะไรป่วยเหลือเกิน
กระดูกคอที่พร้อมหลุดตลอดเวลานะคะคุณผู้ชม
ล่าสุดนี่นิ้วโป้งนะคะชาไปเลยจ้ะไม่มีความรู้สึกไปเลยจ้ะคุณผู้ชมค่ะ
แต่เจ้าตัวก็ทำใจยิ้มสู้นะคะคุณผู้ชม
เรื่องเธอเนี่ยผ่านไปแล้วขอถามเรื่องพี่ชายคนสนิทบ้างดีกว่า
คุณบอยพิษนุกับแฟนสาวแมนด้าค่ะที่เหมือนจะมีลูกแล้วนะ
แต่ว่าเจ้าตัวแจ้งว่าเออไม่จริงค่ะเพราะว่าพี่บอยเพิ่งไปตรวจน้ำเชื้อมา
ปรากฏว่าหัวไม่มีเหลือแต่หาง
ขนาดนั้นเลยเหรออะไรคืออะไรคะจังใสหวา

ตอนนี้ออกก็จะมีการเซฟที่คอไว้ค่ะ
แล้วก็จะเล่นเฉพาะส่วนที่ออกได้จริง

ตอนนี้นิ้วโป้งซ้ายเราไม่รู้สึกแล้ว

แกบอกอาจจะไปโดนกระแทกหรืออะไรมาอาจจะรู้

พี่พลอยอยากมีลูกมากซึ่ง

ด้วยความที่พี่บอยแกก็แก่แล้วเนาะ

แต่งแล้วสิบอกเด้อรอให้เขามาขอก่อน เออแต่งแล้วบอกน้ำเนอนะคะอะก็มาเลยกันนะสำหรับว่างานแต่งคุณฝ้ายนะคะหลายคนรอลุ้นอยู่เหมือนกันนะ คะ อืม ค่ะอืมก็ ต้องรอต่อไปก่อนตอนนี้ยังไม่มี plan หรอกดิฉันชอบความสนิทของคุณฝ้ายกับคุณบอยมาก ยังไง
รู้กันยันน้ำเชื้อว่าน้ำเชื้อคุณบอยหัวไม่มีเหลือแต่หาง คุยกันทุกเรื่องสนิทกัน